แปลกกันหน่อยแปลกที่ว่าเนี่ยทานได้นะแล้วก็หน้าตาดีน่ารับประทาน
แต่ว่าอาจจะไม่เคยมีใครทำมาก่อนอยากรู้ไหมอยากรู้ฮะ
ไม่ต้องอยากรู้อย่างเดียวไปอยากชิมด้วยดีกว่านะคะ
ไปที่เชียงใหม่กันค่ะคุณผู้ชมค่ะร้านนี้ถือว่าเป็นร้านประจำที่เรานำมานำเสนอเหมือนกันนะ
กับไส้อัวนี่แต่ว่าเขานำมาดัดแปลงเป็นรูปแบบซูชินะ
นี่แหละ เจ้าของร้านอาหารไส้อั่วบ้านอิดคุณอนันต์สิริภาคโพคินนะคะ
เขาก็ผุดไอเดียเก๋พัฒนาไส้อัวที่ทำขายอยู่แล้วนี่แหละ
ให้เป็นซูชิหรือข้าวปั้นไส้อั่วห่อสาหร่าย นี่หน้าตาออกมาเก๋ไก่เนอะ
คือผสมผสานระหว่างความเป็นญี่ปุ่นกับอาหารไทยคนที่แบบอยากได้รสชาติที่มันเป็นไส้อัวหน่อย
แต่กินในรูปแบบของอาหารญี่ปุ่นเนี่ยก็สามารถจัดได้เลยค่ะ เอาแล้วเวลากินนี้ต้องไง
จิ้มซีอิ๊วแล้วก็ใส่โชยุแล้วก็มีวาซาบิหรือเปล่า
คือไม่จำเป็นแค่ทานเพียวเนี่ยนะก็สามารถทานได้เลยเพราะว่ามันมีรสชาติของไส้อั่ว
เราทานไส้อัวกับข้าวเหนียวถูกไหม อ๋ออารมณ์แบบนั้นอารมณ์แบบนั้น
วิธีทำเนี่ยก็เอาไส้อั่วที่นึ่งมาเรียบร้อยที่เป็นของสมุนไพรสูตรทางร้านเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีข้าวเหนียวสาหร่ายญี่ปุ่นเอามาม้วนตัดก่อนหั่นเอามาม้วนใส่เสือม้วนเนี่ยนะคะ
แล้วก็เรียงส่วนผสมทั้งหมดตัดออกมาให้เป็นชิ้นพอคำ
แล้วก็เสิร์ฟกับเครื่องเคียงสมุนไพรต่างเสิร์ฟให้กับลูกค้าในราคาชุดละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคุณคะ

สูตรเด็ดเคล็ดลับก็คือว่าไส้อัวของที่ร้านเนี่ยจะทำด้วยวิธีโบราณ
แล้วก็มีให้เลือกหลายรสชาติอย่างไส้อัวหมูไส้อัวหมูกระดูกอ่อน
ไส้อัวรสตับหมูไส้อัวไร้มันด้วย

ที่จังหวัดเชียงใหม่ขายทุกวันจันทร์พุธศุกร์ห้าโมงเย็น
ขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้คุณผู้ชมนะคะหมายเลข ศูนย์ หก

มายังไงอะไรยังไงเพราะว่าร้านนี้บ้านอิดเนี่ย

แล้วก็รองรับในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ แบบนี้
แล้วร้านนี้เขาพัฒนาเมนูไปหลายรูปแบบ มีใหม่ตลอด

เพราะว่ามันสะดวกรวดเร็วไม่ต้องมาถือสองมือ

อันนี้คือแบบคำเดียวไงได้เลยอะไรอย่างนี้แต่ว่า